คุณผู้ชมฮะมีเรื่องร้องเรียนแล้วก็มีเพจเขาเอามาแชร์กันนะ
บอกว่าเหตุการณ์เกิดขึ้นที่โรงเรียนรั้วแสดขาว
ในอำเภอพนาจังหวัดอำนาจริง
เมื่อคุณครูผู้หญิงกำลังดุเด็กนักเรียน
แล้วแสดงพฤติกรรมอย่างที่คุณผู้ชมจะได้เห็นในคลิป
เพราะในคลิปพอเห็นแบบนี้แล้ว
มีคนไปวิพากษ์วิจารณ์กันเยอะเลยไปดูคลิปกันนะฮะ

สั้นแต่เขาบอกแต่ชัดเจนจริงนะฮะ
คุณครูหญิงในชุดลูกเสือใช้เท้าเนี่ย
นักเรียนชายคนหนึ่งอย่างแรงเลยนะฮะ
คลิปสั้นแต่สื่อความหมายได้ชัดเจนครูใช้เท้าแบบนี้เหรอ
พนาจังหวัดอำนาจเจริญครับ แล้วก็มันง่ายคุณในการที่สืบหาว่าโรงเรียนคือโรงเรียนไหนนะครับ ทีมข่าวของเราก็เลยเดินทางไปที่โรงเรียนแห่งนี้เพื่อสอบถามข้อเท็จจริงถึงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะครับ ใช่ค่ะ

พอโรงเรียนบอกว่าเห็นคลิปแล้วเหมือนกัน

ได้มีการตั้งกรรมการสอบสวนข้อเท็จจริงแล้ว
ส่วนสาเหตุที่ครูผู้หญิงคนนี้ทำลงไปอยู่ระหว่างการสอบสวน
ส่วนการที่มีผู้ปกครองนะฮะร้องเรียนว่ามีคุณครูท่านอื่นอีกที่มีพฤติกรรมแบบนี้
ผอโรงเรียนบอกว่ายังไม่ได้รับแจ้งแต่เท่าที่ทราบ
ไม่มีคุณครูคนไหนมีพฤติกรรมใช้ความรุนแรงกับนักเรียนนะครับ
ในการประชุมก็ได้เน้นย้ำให้คุณครูทุกคนรักษาจริยธรรมความเป็นครูให้ดีที่สุดฮะ
ฟังเสียงผอโรงเรียนหน่อยครับ
ช่วงนี้ก็ จะเป็นการ ตั้งกรรมการสอบสวนข้อเท็จจริง
เพื่อที่จะดูว่าข้อเท็จจริงเป็นยังไงนะครับ
ก็จะดูว่าข้อได้จริงเป็นยังไงแล้วก็ดำเนินการไปตาม
ตอนนี้ทางผู้ปกครองเขาได้มาติดต่อกับทางโรงเรียนไหมครับ
เขาจะเอาเรื่องเอาราวอะไรไหมครับ อ๋อยังครับ โอ้โหเนี่ยค่ะ ฟังผอชี้แจงแล้วเนี่ยนะคะ ทีนี้เราก็ไปถามน้องผู้หญิงคนหนึ่งเรียนอยู่
สาม น้องก็เล่าให้ฟังค่ะ ว่าจริงๆ หนูก็รู้จากรุ่นพี่รุ่นพี่มาบ้างว่าคุณครูคนนี้เขาจะอารมณ์ร้อนทำแบบนี้บ่อย
ส่วนเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ยน่าจะเกิดขึ้นจากที่

เขาเคยโดดเรียนวิชาของคุณครูคุณครูก็เลยโมโห
แต่เรื่องนี้มุมนักเรียนก็คิดว่าหนูคิดว่าครูก็ทำไม่เหมาะ

ส่วนเด็กอีกคนนึงที่เขาถ่ายคลิปเนี่ยนะเขาบอกว่า
จริงที่หนูเอามือถือมาถ่ายคลิป
หนูจะส่งให้เพื่อนหนูดูว่าแฟนของเพื่อนโดดเรียน
หนูก็ไม่คิดเหมือนกันว่าคลิปนี้มันจะแชร์ไปจนมันกลายเป็นข่าวดัง
ตอนแรกตอนแรกน้องเขาคิดว่าคุณครูจะแค่ดุไง

น้องเขายังบอกเลยครูก็อาจจะไม่ได้ตั้งใจ

แต่เนี่ยเด็กที่เด็กที่โดดเรียนก็อาจจะควรโดนทำโทษหรือเปล่า
เออนะฮะส่วนเด็กนักเรียนชายที่ถูกเตะเนี่ย
ก็บอกว่าผมโดดเรียนจริง

คุณครูเลยตามกลับให้มาเข้าห้องเรียน

ส่วนที่ครูเตะไม่ได้เตะแรงมากครับ

ผมไม่โกรธผมถือว่าคุณครูหวังดี

ค่ะ
บ่หรือจั่งใด บ่แรงครับ มันถืกแค่ปลาย

ครูก็แค่บอกว่า พวกเจ้าอย่าไปเฮ็ดอีก ให้ขึ้นมาเรียนให้ปรับตัวใหม่ส่ำนี้ครับ
ตอนที่คุณครูไปบ้านน้องนะแล้วก็ไปขอโทษผู้ปกครอง

ทีนี้ผู้ปกครองก็เลยกังวลไงว่าพอมันมีเรื่องไปแล้ว
ลูกจะโดนกันแกล้งเรื่องการเรียนหรือเปล่า

ว่าจะไม่มีการกลั่นแกล้งเด็กอีกแน่นอนนะคะ
เราก็ไปสัมภาษณ์มาให้ครบทุกมุมแล้วนะ
ผอโรงเรียนทั้งครูทั้งเด็กเลยนะครับ